ความฮือฮาในฟุตบอลลีกบ้านเรานะครับก็คือการเดินทางไปเปิดตัวของสารัชอยู่เย็นครับ
ก็เป็นการเสริมทัพที่ถือว่าพลิกความคาดหมายมากๆนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้อย่างที่เราทราบกันเศรษฐกิจไม่ดี
ที่มีการตัดโคต้าก่อนด้วยหนึ่งรอบนะครับในช่วงสิบห้าเกมแรก ดูครับการเปิดตัวสุดๆเลยครับ
เนี่ยครับการเสริมทัพหลังจากนี้ก็คงจะต้องมาลุ้นครับว่าจะเข้มข้นหรือเปล่าทีมอื่นนะครับตามมาได้เลยครับ
สหรัฐจะสวมเสื้อหมายเลขหกนะครับลงแข่งขันแล้วก็คาดว่าจะมีค่าตัวสูงถึงสามสิบล้านบาทสัญญาสามปี
เพราะว่าเป็นสโมสรใหญ่แม้ว่าจะเพิ่งเลื่อนชั้นกลับมาเล่นบนไทยลีกหนึ่งแต่ก็เป็นทีมที่มีระบบการจัดการที่ยอดเยี่ยม
มีความทะยานที่จะประสบความสำเร็จรวมถึงผู้เล่นหลายคนที่นี่ก็รู้จักกันเป็นอย่างดี
วมเบอร์นี้เพราะต้องการให้สืบทอดตำนานต่อไป
สำหรับสหรัฐนะครับเติบโตขึ้นมาจากทีมเยาวชนของเมืองทอง
ก่อนจะขึ้นสู่ชุดใหญ่เมื่อปี สองพันสิบสอง และมีส่วนช่วยทีมคว้าแชมป์ไทยลีก
และแม่โขงคลับแชมเปียนชิปอีกอย่างละหนึ่งสมัยครับ
หลังการย้ายของสหรัฐนะครับก็เจ้าตัวบอกไว้นะครับตามตามสัญญาที่ให้ไว้ก็คือ
ใจความสำคัญก็คือขอขอบคุณสโมสรเมืองทองตลอดระยะเวลา สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปีที่อยู่กับสโมสร
และทำให้ตัวเองได้ก้าวมาเป็นนักเตะทีมชาติไทยขอขอบคุณคุณรวิโหลทอง
ก่อตั้งสโมสรเมืองทองที่มีความเมตตากับทางครอบครัวแล้วก็ตัวเอง
ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือขอบคุณแฟนบอลและหวังว่าทุกครั้งที่กลับมาเยือน
จะได้รับการตอบรับอบอุ่นเช่นเคยส่วนคุณรณฤทธิ์ซื่อวาจาก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่าการเสียสหรัฐไป
ทำให้ทีมนั้นเล็งหาผู้เล่นคนใหม่มาทดแทนซึ่งอาจจะเป็นผู้เล่นต่างชาติที่เข้ามาแทนตำแหน่งนี้
หรือเป็นผู้เล่นไทยก็ได้ขณะนี้ก็มอบหมายให้วัฒนาพลายนุ่มรักษาการนะครับกัปตันทีมในช่วงนี้
และจะมีการประชุมอีกครั้งเพื่อแต่งตั้งผู้ที่เหมาะสมต่อไป
ส่วนในเรื่องของแนวรับหลังจากเสียอดีศรพรมรักไปนั้นนายรณฤทธิ์ก็บอกนะครับว่า
แนวรับยังมีตัวเลือกที่สามารถทดแทนได้หลายคนก็คาดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
แล้วก็ยังมีการบ่อยว่าสโมสรไม่นิ่งนอนใจนะครับและมุ่งมั่นให้ทีมก้าวไปสู่ความสำเร็จให้ได้
ซึ่งยังคงมีเวลาอีกราวสี่เดือนก่อนไทยลีกจะกลับมาแข่งขันอีกครั้งหนึ่งครับ